สวัสดีค่ะเด็กวันนี้มารับหน้าที่เป็นคุณครูเป็นคุณครูพิเศษแล้วกันนะคะ
เพราะเห็นว่าน้องที่โรงเรียนอนุบาลทัพสแก่แห่งนี้เนี่ยนะคะ
เป็นคนที่มีความรู้เรื่องของการจัดการขยะค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเอาไปใช้ซ้ำเอาไปใช้ใหม่หรือการลดใช้
เรียกได้ว่ากลายเป็นศูนย์เรียนรู้เรื่องการจัดการขยะแห่งแรกของจังหวัดเลย
แบบนี้ขอชื่นชมเด็กทุกคนมากเลยนะคะ
ดังนั้นแล้วขอนำเสนอเรื่องราวนี้ให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันด้วยในช่วงตลอดกู้โลก
ไปกันเลยคุณผู้ชมค่ะมาที่โรงเรียนอนุบาลทัพสแก่ค่ะ
เพราะว่าเรื่องราวของโรงเรียนแห่งนี้น่าสนใจมาก
แต่ก่อนอื่นต้องพูดถึงเรื่องของปัญหาขยะก่อนเลยค่ะ
ปัญหาที่โรงเรียนหรือชุมชนหลายแห่งไม่ประสบความสำเร็จในการจัดการขยะก็คือ
ขาดความตั้งใจและไม่เห็นความสำคัญนะคะ
แต่ผู้บริหารโรงเรียนอนุบาลทัพสแก่อำเภอทัพสแก่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เนี่ย
เห็นถึงความสำคัญของปัญหาขยะที่เป็นปัญหาระดับโลก
ก็เลยเริ่มโครงการจัดการขยะมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ
โดยได้รับการสนับสนุนจากผู้เชี่ยวชาญการจัดทำแผนพัฒนาท้องถิ่นเทศบาลตำบลทับสแก่

ได้ข้อมูลความรู้การสนับสนุนจากสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมประจวบคีรีขันธ์
สนับสนุนเรื่ององค์ความรู้และได้รับงบประมาณบางส่วนจากภาครัฐ
จนกระทั่งภายในหนึ่งปีนี้นะคะทางโรงเรียนสามารถบริหารจัดการขยะ
จนกลายเป็นโรงเรียนไร้ถังขยะได้เลย
และยังได้รับรางวัลลูกโลกสีเขียวและรางวัลค่าของแผ่นดินอีกด้วยค่ะ
ไปคุยกับคุณครูแหววค่ะครูทิติมาเนธน้อยนะคะ
ซึ่งเป็นผู้ดูแลโครงการคัดแยกขยะ
คุณครูบอกว่าได้รับความร่วมมือจากนักเรียนเป็นอย่างดีเลยนะคะ
แต่ว่าในช่วงแรกเนี่ยก็มีอุปสรรคเรื่องการสร้างความเข้าใจให้กับบุคลากร
รวมถึงเด็กนักเรียนเหมือนกันเพราะหลายคนเนี่ยไม่คุ้นชินกับการแยกขยะถูกไหมคะ
ก็เลยต้องเริ่มจากการสร้างความตนักรู้
ให้นักเรียนได้เรียนรู้และอยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างยั่งยืน
โดยไม่ทำลายธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
จากนั้นก็สร้างจิตสำนึกในการรับผิดชอบขยะของตัวเองค่ะ
เริ่มต้นจากการจัดการขยะก่อนเลย
ใครมีขยะในมือเนี่ยก็ต้องเริ่มคิดแล้วว่าขยะนี้นำมาทำอะไรได้บ้าง
วิธีการง่ายที่เป็นรูปธรรมก็คืออย่างเช่น
ให้นักเรียนทุกคนมีแก้วน้ำประจำตัวของตัวเอง
ไม่ต้องไปใช้แก้วที่ดื่มแล้วก็ทิ้ง
แก้วแบบนี้ล้างแล้วก็มาใช้ได้ใหม่ก็เป็นการลดใช้ได้แล้วนะคะ
รวมไปถึงรณรงค์ลดการใช้ถุงพลาสติกให้ใช้ถุงผ้า
ให้แยกประเภทขยะโดยการจัดภาชนะคัดแยกขยะในห้องเรียนค่ะ
หรือเอาไปขายได้รายได้มาอีกอย่างหนึ่งที่เป็นปัญหาก็คือถุงนมค่ะ
อย่างถุงนมที่เขาแจกกันที่โรงเรียนเนี่ยนะคะ
คุณครูก็แนะนำให้เด็กเอาไปตัดไปล้างตากให้แห้ง
ได้อีกขยะเศษอาหารก็ไปทำปุ๋ยหมักปลูกผักได้
หรือขยะติดเชื้อก็ให้โรงพยาบาลกำจัดต่อไปนะคะ
สำหรับโครงการนี้ต้องบอกว่าได้รับความร่วมมือจากหลายภาคส่วน

ยังมาช่วยดูแลโครงการต่ออีกด้วย
รวมถึงให้คำปรึกษาแก่โรงเรียนและชุมชนนะคะ
ใครที่สนใจอยากจะไปศึกษาดูงานเรื่องการจัดการขยะ
ก็ติดต่อโรงเรียนอนุบาลทัพสแก่
อำเภอทัพสแก่จังหวัดประจวบคีรีขันกันได้เลยนะคะ
เรียกว่าเรื่องของงานจัดการขยะ
จริงแล้วไม่ใช่เรื่องยากไม่ใช่เรื่องใหม่ด้วยนะคะ
เพียงแค่เราเนี่ยต้องตระหนักรู้แล้วก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ
เห็นแบบนี้แล้วมีกำลังใจเลยใช่ไหมคุณผู้ชม
โรงเรียนปลูกฝังแนวคิดดีแบบนี้ให้กับเด็กนักเรียน
เราเองค่ะก็ต้องเริ่มต้นในการปลูกฝัง
การจัดการขยะให้ตัวเองรวมถึงลูกหลานด้วย
แบบนี้ต้องขอชื่นชมน้องนักเรียน

เก่งจริงเลยนะคะทุกคนค่ะ
แน่นอนเห็นแบบนี้แล้วทุกคนแฮปปี้มีความสุขใช่ไหมคะ

ถ้าอย่างนั้นแล้วก็สนุกให้เต็มที่เลยจ้า
แล้วกลับมาติดตามตลอดกู้โลกได้ใหม่ศุกร์หน้าเลย